ทีนี้เรามาดูบรรยากาศที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ
ผู้ก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ไปใช้สิทธิ์ไปเข้าครูหา
ที่หน่วยเลือกตั้งที่สองที่โรงเรียนบ้านบ่อกรัง
ที่เขตสี่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีนะคะ
เมื่อเช้านี้เดินทางไปพร้อมกับลูกสาว
ก็คือนางสาวน้ำตาลเทือกสุบัน

แต่งชุดด้วยเสื้อเชิดสีฟ้า
เป็นลายภาพวาดของชัยรัชวัฒน์นะคะ
มีข้อความว่าอย่าดึงฟ้าต่ำ
อย่าทำหินแตกอย่าแยกแผ่นดิน
แล้วก็หลังจากที่ใช้สิทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว

บอกว่าขอให้ทุกคนพยายามออกมาใช้สิทธิ์ให้ได้
แม้ว่าใครจะติดภารกิจก็ตามพยายามปลีกตัวมา
เพราะว่าทุกคนมีหน้าที่ช่วยกันกำหนดอนาคตของประเทศ
แล้วก็เชื่อด้วยนะคะว่าชาวสุราธานี
จะตัดสินใจไปในทิศทางเดียวกัน
เดี๋ยวไปฟังเสียงของนายสุเทพเทือกสุบรรณหน่อยนะคะ
ผมเชื่อว่าคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่วนใหญ่ตัดสินใจไปในทิศทางเดียวกัน
ผมเห็นว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจในการเลือกตั้ง
และผมเชื่อว่าวันนี้จะมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมาก
ผมเป็นห่วงนะผมคิดว่ากระบวนการในการใช้สิทธิ

ไม่รู้ว่าถ้าหน่วยเลือกตั้งที่คนเยอะจริงจะทำไง
แล้วก็กลัวว่าตอนบ่ายเนี่ย พอคนเสร็จภารกิจ

อาจจะปิดหีบไม่ได้ตามเวลาก็ได้นะบางแห่ง
ผมคิดว่าผมคิดว่าทุกจังหวัดทั่วประเทศคนจะตื่นตัวมากกว่าคราวที่แล้ว

ก็มาเห็นที่หน่วยของตัวเองก็บอกคนมาใช้สิทธิ์จำนวนมากนะ
แต่อย่างที่บอกเรื่องของการรอคิวเลือกตั้งนานไปหน่อย
ขนาดหน่วยเลือกตั้งเล็กที่คุณสุเทพมาใช้สิทธิ์เนี่ย
ยังรอคิวนานเกือบยี่สิบนาที
และหากจุดไหนที่มีคนมาใช้สิทธิ์พร้อมกันมาก
จะยิ่งรอคิวนานมากขึ้นนะครับ
บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่คุณสุเทพเทือกสุบัน
ไปรอคิวแล้วก็ต่อเหมือนประชาชนทั่วไป
แหละเพราะว่าหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์เหมือนกันนะครับ
ก็มีคนมาคึกคักตั้งแต่เช้าเลย
เพราะว่าช่วงนี้คุณส่วนใหญ่อยู่ระหว่างการพักการกรีดยางพาราในช่วงหน้าร้อน
ก็เลยสามารถออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้กัน